อัปเดตข่าวคราวคดีความกันนิดนึงนะคะ
สำหรับร็อกเกอร์หนุ่มรุ่นใหญ่เสกโลโซ
มีปัญหาเรื่องคดีความให้เราอัปเดตกันบ่อยมาก

เสกโลโซเขาเดินทางไปที่ศาลจังหวัดมีนบุรี

ซึ่งทำให้อีกฝ่ายได้รับความเสื่อมเสีย

ผลการไกลเกลี่ยค่ะก็คือปรณีประนอมนะคะ
ล่าสุดทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดี

แล้วก็ขอให้ทางสำนักข่าวที่เคยลงข่าวไว้

ขณะที่ทางคู่กรณีเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วค่ะ
เข้าใจผิดแล้วก็อยากขอโทษ น้องเก๋หรือคุณสุนิสาวิโรธินไว้ณที่นี้แล้วก็ฝากให้นักข่าวที่ที่ไม่ว่าจะเป็นเขียนข่าวลงไปใน YouTube หรือว่าใน เพจต่างๆนะครับในโซเชียลเนี่ยช่วยช่วยลบข่าวนี้ออกหน่อยหนึ่งนะครับยังไงเสียเนี่ยก็ต้องขอโทษเก๋อีกครั้งหนึ่งนะขอโทษ จบด้วยดีเคลียร์ กันแบบใสๆน่ารักนะคะ จ้า อืม